ถ้าไปไหนมาไหนที่มันเป็นที่เสี่ยงก็กรุณาเข้าหาหมอนะได้ตรวจสอบ
ไม่งั้นมันอันตรายกับคนอื่นนะจ๊ะนี่แหละคือความร่วมมือระหว่างกัน
ต่อให้รัฐทำอะไรดีก็ตามมาตรการใดดีก็ตาม
คิดถึงคนอื่นเป็นห่วงทุกคนนะทุกที่อะนะ การชุมนุมต่างๆอะไรต่างๆก็เป็นห่วงนะ
เข้าใจถึงความตั้งใจของเขาของเด็กของเด็กอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะ
นายกก็คงคงไปโกรธเกลียดใครไม่ได้อยู่แล้วนะเห็นใจนะก็ลองรับฟังช่องทางหลายช่องทางดูบ้าง
จะได้รู้ว่าประเทศชาติมันควรจะไปยังไงนะ ให้กำลังใจเขาเป็นคนรุ่นใหม่
เราไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่นี่ก็ต้องรับฟังความบางอย่างด้วยนะ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของกฎหมายอันตรายวันหน้าเห็นได้ว่าหลายๆอย่างเนี่ย
ก็มีปัญหามาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะคดีเสื้อสีใดก็ตามเห็นไหม
ก็มาเป็นคดีขึ้นศาลกันเป็นระนาวอยู่ตอนนี้แล้ววันหน้าจะทำยังไง
เด็กพวกนี้คืออนาคตของประเทศนะเพราะฉะนั้นก็จะผิดจะถูกยังไงก็ตามนะ
ก็ก็ติดตามรับฟัง ความเห็นส่วนอื่นๆด้วยนะถ้าฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ข้างเดียวมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย
ประเทศไทยก็ไปไม่ได้แหละนะเราไม่ไม่เห็นใจเขานะสงสารเขา ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าวก็นี่ไงขอความร่วมมือไงก็เขาปกปิดแล้วจะให้ทำยังไงล่ะเขาอยู่บ้านเขาอะ แล้วตอนนี้เขาก็ตรวจสอบผ่านสนามบินอะไรมาแล้วเขาไม่มีโรคไม่มีอะไรต่าง
ใช่ไหมล่ะเออเขามาผ่านการตรวจคัดกรองมา ทุกทุกขั้นตอนแต่วันนี้เขาไม่มีโรคไงตัวเขาเองเนี่ยเขารู้นี่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมยอมร่วมมือกับกับรัฐเขาบ้างก็ไปกลับมาก็ไปตรวจหาหมอซะขึ้นบัญชีไว้กับเขาว่าผมมาจากที่โน่นที่นี่ก็แค่นั้นเอง
แล้วก็ได้ติดตามตรวจเป็นระยะระยะอย่างวันนี้ก็เฝ้าตรวจตั้งจำนวนหลายร้อยคนนี่เออไม่ร่วมมือกันเลยสักอย่างแล้วจะไปทำอะไรได้คนตั้งหกสิบกว่าล้านคน
นะช่วยกันสิคะสองทางนะนะจ๊ะ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ต้องต้องประกาศระดับ